ช่วงนี้มาดูเรื่องราวน่ารักแล้วกันนะ
เป็นเรื่องราวของบรรดาสัตว์โลกน่ารักแสนรู้
เพราะว่าปกติแล้วที่อยู่ในวัดส่วนใหญ่
เราก็จะเห็นว่าเป็นสุนัขแมวที่แสนรู้
เดินตามพระไปบินทบาทไปฟังพระสวด
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะพาไปดูเจ้าน้องควายเผือกแสนรู้
ชอบฟังสวดมนต์เป็นชีวิตจิตใจ

เจ้าควายเผือกตัวนี้อยู่ที่วัดวังอ้อ
ตกเย็นปุ๊บได้ยินเสียงกระดิ่งเสียงระคังสิ
เป็นได้ยินเสียงระคังดังเมื่อไหร่เนี่ยนะ
เจ้าตัวนี้จะเดินออกมารอที่หน้าสาราทันทีเลย
พอพระเดินขึ้นบนสาลามัน
ก็จะเดินตามขึ้นไปเพื่อฟังสวดมนต์ อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะทั้งวันที่มีพิธีสงฆ์
หรือว่าวันสวดทำวัดทุกเช้าเย็น เนี่ยไปนั่งแบบเนี้ย
ก็จะขึ้นไปแบบนี้ค่ะเจ้าควายเผือกแสนรู้ตัวนี้นะเวลาขึ้นไปเสร็จก็จะยืนตรงสงบนิ่ง
หรือไม่บางทีก็จะนอนแล้วก็เคี้ยวเอื้องไปด้วย เนี่ยคุณดูสินี่ยืนตรงสงบนิ่งคือไม่ได้สร้างความเดือดร้อนเลย โอ้โห
ที่มันงุบงับนี่เคี้ยวเอื้องนะครับไม่ใช่ว่ามันสวดไปด้วยนะ
ไม่ใช่ค่ะมันสวดไม่ได้ค่ะคุณมันเป็นควายเผือกนะคะคุณเคี้ยวเอื้อง
แต่ว่าก็ไม่ได้สร้างความรำคาญความเดือดร้อนให้กับบรรดาทุกคนที่มาทำบุญมาสวดมนต์กันเลย
หรือว่าแม้แต่พระแม้แต่ชีเองก็ไม่ได้สร้างความรำคาญหรือรบกวนใดเลยนะคะ
และทุกครั้งพอได้ยินระคังวัดเนี่ยดังขึ้นเพื่อปลุกพระไปบินทบาท
ลูกควายตัวนี้ก็จะเดินตามหลังพระออกบินทบาทด้วยเช่นกัน
โอ้โหแสนรู้จริงเลยด้านพระมหาสุธินสุนทโรเจ้าอาวาสวัดวังอ้อนะคะ
ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ได้รับแจ้งว่ามีลูกควายเผือกวิ่งหนีออกมาจากโรงเชือดในหมู่บ้านค่ะ
ที่คอเนี่ยนะยังมีหมายเลขผูกติดอยู่เลยอะคุณ
ส่วนแม่ของมันถูกเชื่อดไปแล้ว น่าสงสาร โอ้น่าสงสาร
มันก็หนีตายออกมา ใช่ค่ะโดยควายเหล่านี้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะรับซื้อมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เจ้าอาวาสก็เลยไปสอบถามว่าควายตัวเนี้ยอืม
เป็นควายของใครครับจากนั้นก็ได้ขอบินทบาทชีวิตลูกควายตัวนี้
ในราคา แปดพัน บาท หลังจากที่พ่อค้านำลูกควายตัวนี้มาส่งที่วัด
มันก็เดินตรงไปที่โบสถ์เลยคุณแล้วยังไงรู้ไหม ยังไง
เดินวนรอบโบสถ์สามรอบ จริงท่านเล่าให้ฟังแบบนี้เลย
ช่วงแรกเนี่ยนะคะมันก็จะร้องหาแม่หน่อยเพราะว่าเป็นลูกควายอยู่นะคะ
แต่พอเวลาผ่านไปก็ดีขึ้นมันจะชอบเล่นกับพระกับเนร
ชอบเล่นแบบนี้ทุกวันชอบไปคลอเคลียร์กับท่านเจ้าอาวาส
คือเหมือนกับว่ามันรู้บุญคุณคนที่ถ่ายชีวิตมาจากความตาย ครับ
ต่อมาท่านเจ้าอาวาสจะตั้งชื่อให้โดยให้ชาวบ้านเขาช่วยกันตั้งชื่อ

ถ้าเกิดว่าได้ชื่อของใครก็ได้เงินรางวัลไปเลย สามพัน บาท
เออสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าควายเผือกตัวนี้เขาได้ชื่อมาแล้ว
ชื่อว่าบุญค้ำนำโชค อะบุญค้ำนำโชคนะครับ
บุญค้ำนำโชคเป็นควายเผือกน่ารักเนาะแสนรู้อะ
ตอนนี้เนี่ยบุญค้ำแล้วแต่จะนำโชคหรือเปล่าเดี๋ยวรอดู
นำโชคหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน